เรื่องของตู้ปันสุกอะมันมีดราม่า ยังยังยัง ไม่จบเหรอ
ที่สามเซนใช่ไหมไปที่ชนบุรีค่ะมากันเป็นครอบครัวเลย
สามแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์มาแต่เขากลุ่มนี้รักโลกนะ
เพราะมาพร้อมถุงผ้า เออ และถุงผ้าใหญ่ด้วยนะคะ
มาถึงตู้ปันสุกเท่านั้นเลยค่ะเปิดตู้ออกมาแล้วโกยใช้คำว่าโกย
ปกติข้างหน้าเขาเขียนว่าหยิบใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ฟังค่ะ
ไม่อ่านด้วยโกยค่ะโกยใส่ถุงไปแล้วเอากลับบ้านไป
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าสามแม่ลูกเนี่ยดูสิ
พฤติกรรมเป็นแบบนี้และหลังจากนี้ใครเขาจะมีน้ำใจมา
บริจาคกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ที่ศรีราชาค่ะ
สามแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์มาเลยนะและไม่ใช่จุดนี้
จุดเดียวคนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกสามแม่ลูกนี้ตระเวนค่ะ
ระเวนหยิบสิ่งของในตู้ปันสุกและแต่ละตู้เกลี้ยงค่ะ
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านในชุมชนหน้าศาลเจ้าพ่อสมุทรดำโรงงิ้วเก่าศรีราชา
บอกว่าคนก่อเหตุเป็นคนในชุมชนนี่แหละพฤติกรรมตระเวนไปเลย
พกถุงผ้ารักโลกไปเลยตามตู้ปันสุกจุดต่างๆเอาของมาเก็บกักตุนไว้ที่บ้าน
จากการลงพื้นที่พบเยาวชนหญิงสองคนนะคะกำลังเดินถือถุงผ้าที่มันบรรจุสิ่งของบริจาค
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเห็นถุงตุงเลยนะคะ พอเจ้าหน้าที่ไปเห็น พอนักข่าวเราไปเห็นเนี่ย
นั่นรีบเดินเลยเดินเข้าบ้านเนี่ยนะคะภาพนี้เขาบอกว่าคนในพื้นที่น่าเวทนา
เขาบอกกลุ่มนี้นะน่าเวทนาและจากการตรวจสอบภายในบ้านค่ะตามไปดูในบ้านซิ
เจอสิ่งของบริจาคที่น่าจะเอามาจากตู้ปันสุกนี่แหละเยอะแยะเต็มตู้ไปหมดเลย
ตู้ตัวเองเต็มไงตอนนี้แต่ตู้ปันสุกโบละนะคะ
เอ้าฟังเสียงสามแม่ลูกในคลิปหน่อยว่าเขาจะพูดว่าอะไรค่ะ
ลองเทดิโอ้โหเทดิลองเทดิ ลองเทดิ
นี่ไปเอามาจากไหนครับ โอ้โหทำไมเอามาเยอะจังอะฮะ ไปกล้วย มาแบ่งมาม่าเขาด้วยอะ ไหนลองดูดิลองเทดิ อ่าลองดูดิลองเทดิเอามาเยอะจัง ให้น้าดูลูกมือ ให้น้า เออลองเทดิ เออ หนูเอา อืม เขาก็ถามนะผู้สื่อข่าวถามทำไมเอามาเยอะจังเขาบอกอ๋อเอามาเผื่อห้องข้างๆ
แต่ไปเจอในตู้นี่เต็มเลยนะ หมายถึงตู้ที่บ้านตัวเอง ตู้ที่บ้านตัวเอง
เท่านั้นนะคือก่อนหน้านี้จุดต่างเขามีสิ่งของบริจาคไง
ไปหมดเลยสามแม่ลูกเนี่ยแล้วเมื่อมีการตั้งตู้ปันสุก
ก็ยังเห็นสามแม่ลูกมาหยิบเต็มถุงผ้าทุกวัน
ซึ่งคนในชุมชนหลายคนไม่พอใจที่ครอบครัวนี้ทำแบบนี้
ไม่รู้จักคำว่าแบ่งปันตามคอนเซ็ปต์ของตู้ปันสุขเลย
ปันนี่คือแบ่งให้คนอื่นด้วยนะคะและเขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วมันเป็นข่าวออกไป
ชุมชนเสียหายค่ะ